วันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่าผมไม่ใช่ทหาร
เข้าใจไหมเป็นนักการเมืองที่เคยเป็นทหาร
มันก็ติดนิสัยทหารอยู่บ้าง จริงๆ
คุณคุณประยุทธ์มีความรู้สึกช้าไปหน่อย
นี่แสดงว่าความรู้ความเข้าใจในเรื่องทางการเมือง
ในระบอบประชาธิปไตยคุณประยุทธ์ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไร
คุณเป็นมาตั้งแต่คุณยึดอำนาจ
เพราะการเมืองเป็นเรื่องของการเอาการจัดสรรอำนาจ
และการใช้อำนาจในการบริหารประเทศ
คุณได้เข้ามาด้วยวิถีทางนี้ไม่เป็นประชาธิปไตย

คุณใช้วาทกรรมในการที่จะทำให้รู้สึก

ภาพท่านทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ส่วนหนึ่งต้องยอมรับประวัติศาสตร์ที่เป็นจริง
คุณทักษิณเป็นคนที่เป็น
ผู้ริเริ่มก่อตั้งในเครือข่ายพรรคเพื่อไทย
จะบอกว่าชีวิตเราเมื่อตอนที่เราเรียนหนังสืออยู่ชั้น

เราเคยทำอะไรมาแล้วบอกว่าจะไม่มีสิ่งนั้นอยู่ในชีวิตเราเนี่ยมันลบไม่ได้ ยังไงมันก็เป็นความ
ของพี่น้องประชาชนว่า ห้า ปีที่ผ่านมาภายใต้รัฐบาลระบบพิเศษ
เนี่ย ประชาชนพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ไหม

คงอยู่ต่อไป ถ้าท่านคิดว่าสภาพชีวิตที่เป็นอยู่ไม่ดี
อยากเปลี่ยนแปลงท่านต้องเลือกรัฐบาลหรือพรรคฝ่ายประชาธิปไตย
ที่เสนอว่าจะใช้กลไกประชาธิปไตยเป็นกลไกในการแก้ปัญหาชีวิตของพี่น้องประชาชน
ถ้าแต่ชีวิตเราพูดอุ่นถ้าเล่าหน่อยกลุ่มจะสักบันการเสนอ
ภาพท่านทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยส่วนหนึ่งต้องยอมรับประวัติศาสตร์ที่เป็นจริง
คุณทักษิณเป็นคนที่เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง

เพราะฉะนั้นเราไม่มีใครปฏิเสธ
หรือไปอาจจะไปลบประวัติศาสตร์ได้เนี่ย
ที่คนก็ยังเคารพชื่นชมในผลงานที่ท่านมีอยู่
ท่านก็อยู่นอกประเทศท่านก็ไม่ได้เกี่ยวพันโดยตรงกับพรรค
ถ้าจะบอกว่าเรายังผูกพันหรือยังมีความเกี่ยวพันกัน
ก็เป็นความผูกพันและความเกี่ยวพันในเจตจำนงในการที่จะก่อตั้ง
ให้พักการเมืองพักนี้เป็นพักที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย
แล้วก็เดินหน้าที่จะทำงานแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนในแนวทางประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
อันนี้ก็เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้
เราเป็นพรรคการเมืองที่ คนทุกตระกูลในประเทศนี้
สามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับพรรคได้ทั้งสิ้น
ถ้าคนในตระกูลใดตระกูลหนึ่ง หรือคนในตระกูลชินวัตร
จะเข้ามายังมีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยอยู่ก็เป็นหนึ่งส่วน
ในจำนวนคนอีกจำนวนมากละมายมหาศาลที่อยู่ร่วมในพรรคนี้เพราะนั้น
ไม่มีความจำเป็นใดที่จะต้องไปปฏิเสธหรือไปไปไปตัดออกนะ
ผมคิดว่าให้พักมันมีระบบตามกระบวนการประชาธิปไตย
ดึงการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ามา แล้วก็บริหารไปโดยที่ทุกคน
ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดตัวบุคลากร ก็เป็นทางออกที่ดีอยู่แล้ว
ก็อันนี้อาจจะเร็วเกินไปที่จะพูดตอนนี้นะครับ แต่ว่าพอถึงวันที่เรา
เปิดรับสมัครเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็คงจะเสนอตัวผู้อาสา ของเรา
ทั้งสาม สามชื่อสามท่านนะครับ
อย่างกรณีท่านสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแคนดิเดตของเรา
ซึ่งขณะนี้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็อาจจะมีอีกหลายท่านนะครับ
ท่านก็ถึงเวลาหลังกฤษฎีกาออก
แล้วมีการรับสมัครเราก็คงจะเปิดเผยรายชื่อ
ผมเติบโตมาจากการเป็น นักศึกษา
ผมก็เข้าสู่กระบวนการ ไปเป็นเหมือนนิสิตนักศึกษาทั่วไปขณะนั้น

เป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ หก ตุลา
ก็ได้ตัดสินใจ หลบภัยทางการเมือง

เหมือนกับนักศึกษาทั่วๆไปของทั้งประเทศ

เรายังอยากเห็นความเป็นประชาธิปไตย
อยากเห็นมีประชาธิปไตยเกิดขึ้นในสังคมไทย
เรารู้สึกว่าวิถีที่เราไปเจอ
มันอาจจะไม่ใช่หนทางในการที่จะต่อสู้
ที่จะทำให้ประชาธิปไตยมันเกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างแท้จริง
หรือ เกิดขึ้นโดยที่จะมีความสูญเสียได้น้อยสุด
ผมตัดสินใจออกมาจากเขตชนบทในป่านะครับ
มาประมาณปีสัก สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังจากที่มีเหตุการณ์ที่เกิดเรื่องพฤษภาธมิฬ
ที่มีกระแสตื่นตัวเรื่องประชาธิปไตย
ได้พูดคุยกับคุณทักษิณชินวัตรนะครั
แล้วก็ร่วมก่อตั้งพรรคไทยรักไทยขึ้น

จากนั้นมาก็ ก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
หลังจากมีการรัฐประหารเมื่อปี สี่

ก็ปี ห้าสิบห้า กลับเข้ามาแล้วก็ได้มีการประชุม
ได้มีโอกาสเลือกเป็นกรรมการบริหาร
เป็นเลขาธิการพรรคไม่ได้

เป็นการเลือกตั้งที่อยู่ภายใต้กรอบกติกา
ที่เป็นมรดกผลพวงของการรัฐประหารปี ห้าเจ็ด
มีทั้งรัฐบาลที่ดูแนวโน้มปัจจุบัน
เหมือนกับรัฐบาลกำลังจะสืบทอดอำนาจต่อ

มาผ่านกระบวนการเลือกตั้ง มาผ่านกระบวนการที่มีรัฐธรรมนูญ
แล้วยังตราคณะยุทธศาสตร์ชาติขึ้นมา
และต่างกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี

นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าการดำเนินการเลือกตั้งในปัจจุบัน

เราจะต้อง เดินมาในทิศทางที่มีรัฐบาลที่ต่อท่อ
สืบมาจากรัฐบาลปัจจุบัน
แล้วก็จะทำให้การที่จะต้องบริหารประเทศ
แบบที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จโดยรัฐบาลปัจจุบันอยู่
แล้วมีกลไกที่เกื้อหนุนแบบนี้เนี่ย
ทิศทางประเทศมันจะเป็นสิ่งที่เกื้อหนุน
ให้กับ การกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนมากน้อยเพียงใด
นี่ยังเป็นปัญหาที่จะต้องตอบให้ได้
เราเคยยึดระบบเศรษฐกิจที่เรามอง

ที่ให้ความสำคัญทั้งเศรษฐกิจฐานบน
ซึ่งจะต้องให้ความสำคัญกับการส่งออกการดำเนินการต่างๆ

เราเป็นพรรคที่ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจฐานราก
ซึ่งเป็นกำลังซื้อทั้งหมดของประเทศ
ถ้าคุณรัดรดน้ำต้นไม้ที่ใบมันก็จะได้ผลระดับหนึ่ง
แต่ถ้าคุณลดลงไปที่รากเลยรากมันจะสูบน้ำทั้งหมด
กระจายไปทั่วทั้งร่างของต้นไม้ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจข้างหน้าเป็นปัญหาใหญ่
อันที่สองก็คือเรื่องปัญหายาเสพติด
รวมทั้งสุดท้ายสิ่งที่ประชาชนคนไทยยังกังวลใจอยู่
ก็คือเรื่องปัญหาคอร์รัปชัน กระบวนการในการที่จะดูดเอานักการเมืองของเราออกไปเนี่ย
ไม่ใช่เพิ่งเริ่มทำเมื่อไม่กี่วันมานี้
จริงๆมีกระบวนการที่ทำมาตลอดเวลา สี่ห้า ปีมานี้
ที่จะพยายามแยกสลายพรรคการเมือง
หรือนักการเมืองของเราให้ให้แตกเป็นส่วนๆ
แล้วก็พยายามจะดูดไปอยู่ในพรรคพวกตัวเอง
แต่ว่าผมคิดว่าเป็นสิทธินะครับ
ส่วนบุคคลของนักการเมืองทุกคน
ที่เขาจะเลือกทางเดินชีวิตของเขา
เพียงแต่ว่าเขาจำเป็นต้องรับผล

เราเองก็ถือว่าเป็นโอกาสในการคัดสรรบุคลากรทางการเมืองของเราไปด้วยในตัวสถ
การจะเป็นตัวเป็นเงื่อนไขในการช่วยกันคัดกรองให้คนที่ยังยึดมั่นในอุดมการณ์แบบพรรคเพื่อไทย
ยังยึดมั่นในสิ่งที่พรรคเพื่อไทยยึดถือ
คือพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญเนี่ย
เราก็จะได้คนที่ใกล้ชิดกับเราคิดเหมือนเรา
แล้วก็ยังยึดมั่นในอุดมการณ์ของเราอยู่มากเพียงพอ
ส่วนคนที่ล่อนหายออกไปก็

สังคมจะเป็นคนตัดสินเขาเอง

พรรคเพื่อไทยเราพิจารณาตัวเองเรา
จัดตัวเราเองอยู่ในพรรคฝ่ายประชาธิปไตย
จะเป็นอนาคตใหม่จะเป็นประชาชาติหรือจะเป็นพรรคเพื่อไทยอะไรอย่างไร
ก็ถือว่าเขาอยู่ในฝากฝ่ายฝั่งเดียวกัน
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องเลือกรัฐบาลผสมเนี่ย

มันควรจะเป็นการร่วมมือกันที่ยึดถือเอาแนวคิดอุดมการณ์เป็นหลัก
เรายึดมั่นในกลไกประชาธิปไตยในการแก้ปัญหาเป็นหลัก
เพราะฉะนั้นเรายินดีร่วมมือกับพรรคภาคฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหมด แต่สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นชัดเจนต่อเมื่อผลการเลือกตั้งมันออกมา ว่าใครบ้างที่ได้คะแนนเสียงได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชน มันก็ต้องสะท้อนเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนด้วย
ผมไม่เคยคิดว่าผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ผมคิดแค่ว่าผมเป็นคนที่สนใจงานการเมือง
ชีวิตผมเนี่ยผมอยากสร้างพรรคการเมืองหนึ่ง
ที่เป็นพรรคการเมืองที่ดีใกล้กับอุดมคติมากที่สุด
แล้วก็เป็นพรรคการเมืองที่ทำหน้าที่
ในการที่จะบริหารจัดการทรัพยากรในสังคมให้ดีที่สุดเนี่ย
ผมรู้สึกประทับใจและภูมิใจว่าผมได้เคยมีส่วนร่วมในการสร้างพรรคไทยรักไทยมา
ถึงแม้ว่าอุปสรรคนานานับประการมันจะเกิดขึ้น
มันพัฒนาการไปจนถึงพรรคเพื่อไทยผมก็ยังนิยมชมชื่นในพรรคการเมืองพรรคนี้อยู่
ผมเชื่อว่าพรรคการเมืองพรรคนี้เป็นพรรคการเมืองที่ใกล้เคียงกับอุดมคติทาง
ทางจิตวิญญาณที่ผมเชื่อและผมอยากเห็นมากที่สุดอยู่
เพราะฉะนั้นผมอยากเป็นแค่คนทำงานการเมืองคนหนึ่ง
เป็นนักการเมืองเล็กๆคนหนึ่งที่สามารถทำความคิดความต้องการในอุดมการณ์ของผมได้
ผมไม่เคยใฝ่ฝันอยากเป็นนายกรัฐมนตรี